คุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็เป็นเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้น

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นรถพ่วงบรรทุกปูน
มาชนผู้ชายที่เขาปั่นวิวแชร์
จนทำให้ร่างขาดเป็นสองท่อนเท่านั้นไม่พอค่ะ
ยังมีรถตามมาแล้วก็มาทับร่างที่ขาด
จนลากร่างส่วนที่ขาดไปไกลสามสิบกว่ากิโลเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นช่วงประมาณเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองค่ะ
บนถนนสายบ้านนาแก่งคอยหมู่สี่ตำบลป่าขะ
ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ซึ่งตำรวจสพบ้านนาแล้วก็ทีมแพทย์ไปตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุก็ไปเจอศพผู้ชายตอนนั้นยังไม่รู้ชื่อ
ซึ่งลักษณะไปเจอท่อนบนใส่เสื้อยืดสีเขียว
แล้วท่อนล่างเนี่ยนะคะคือไม่เจอขาอีกข้างหนึ่งก็หายไป
แล้วชิ้นส่วนของอวัยวะก็กระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะ
อกจากนั้นก็พบรองเท้าสีดำมีสายรัดส้น

ทีนี้เห็นยาไหมคะนี่คือซองยา
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปหยิบซองยามาดูอ่านชื่อหน้าซอง
ระบุชื่อนายสัมพันธ์จารุมาตร
แล้วตรงนั้นเนี่ยก็มีรถเข็นวิวแชร์ที่ล้อมันหลุดกระเด็นพังเป็นเศษเหล็กอยู่ด้วยค่ะ
ห่างออกไปสักร้อยเมตรก็ไปเจอรถบรรทุกคันนี้
เป็นรถพ่วงบรรทุกปูนมาเต็มคันเลยนะคะ
จอดเปิดไฟอยู่ริมถนนแล้วก็มีคนขับรถคือนายสมยศ
ชัยโชคอายุสามสิบห้าปีก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
บอกว่าได้ขับรถบรรทุกปูนคันนี้มาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ปลายทางจะไปส่งที่ฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ขับมาตามถนนปกติเลยค่ะมุ่งหน้าอำเภอบ้านนา
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุช่วงนั้นเนี่ยประมาณตีสามคุณผู้ชม
มันยังมืดอยู่เลยอะค่ะแล้วก็มองไม่เห็นด้วย
ว่ามีรถวิวแชร์ปั่นข้ามถนนมา
ก็เลยทำให้รถพ่วงบรรทุกปูนพุ่งเข้าชนอย่างจัง
ทำให้คนที่ปั่นวิวแชร์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ทีนี้ช่วงประมาณสักเกือบหกโมงเช้า
ตำรวจสภปากพลีเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีค่ะ
บอกว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ตกอยู่บนถนนสายสุวรรณสอน
อำเภอปากพลีอยู่ฝั่งขาเข้าปราจินบุรี
ที่เจอเนี่ยนะคะเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ของผู้ชาย
ท่อนเอวแล้วก็เจอขาข้างหนึ่ง
ใกล้กันก็ไปเจอผ้าสีขาวที่เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
แล้วก็พบร่องรอยเป็นรอยเลือดลอยครูด
เป็นทางยาวห่างจากชิ้นส่วนที่พบประมาณสิบเมตร
ทีนี้ตอนประสานสพบ้านนาก็เลยรู้ไงคะ
ว่าอ๋อมีอุบัติเหตุรถชนคนนั่งวิวแชร์
จนทำให้คนนั่งวิวแชร์เสียชีวิต
แล้วช่วงตัวช่อนล่างกับขาข้างหนึ่งหายไป
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่า
ผู้ตายก็นั่งรถวิวแชร์เข็นข้ามถนนปั่นข้ามถนนมา
แล้วก็ถูกรถพ่วงบรรทุกปูนชนจนเสียชีวิต
แล้วหลังจากนั้นมีรถวิ่งตามมามาชนซ้ำ
แล้วเกี่ยวร่างท่อนล่างที่ขาดติดใต้ท้องรถ
แล้วก็ลากไปสามสิบกว่ากิโล
ซึ่งหลังจากนี้จะตามหาญาติว่าผู้ตายเป็นใคร
ซึ่งตอนนี้ก็นำศพผู้ตายส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
เด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ